ใช่ครับ สั้นๆนิดนึงได้ไหมคะพี่บอยตอนนี้เรากังวลเรื่องอะไร คือ สักนิดหนึ่ง
คือสิ่งสิ่งที่
สิ่งที่พี่บอยทำก็คือเป็นเรื่องที่พี่บอยรู้เท่าไม่ถึงการ

ที่ที่เราบอกว่าเราตุนไว้ประมาณ สองร้อยล้านชิ้น

นะทำให้ อ่า ก็คือ

แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ได้ทราบข่าวนะฮะ
ผมก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ ที่ อืมอืม
แล้วไปไหนกันนะคะ ที่ที่นี่ไม่มีห้องน้ำเหรอคะ?